มันกลายเป็นประเด็นมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะคะ
คือเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้มีการเรียกประชุมด่วนนายกสั่งเบรกเอี๊ยดเลยค่ะ

ใช่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวคนไปแล้วไม่ได้ฉีดจะโวยวายกันไปใหญ่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ไปเน้นย้ำการขีดเส้นใต้กันเรื่องนี้
ในขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพนะคะ

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ ผู้ชม ค่ะ

ขอขีดเส้นใต้เรื่องวัคซีนอีกทีหนึ่ง
เพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่นายกประกาศให้เป็นวาระแห่งชาติ
แล้ววันก่อนรองนายกรัฐมนตรีสาธารณสุขคุณอนุทิน

จะจัดฉีดแบบปูพรม
ฉีดให้ได้มากที่สุดให้เร็วที่สุด

เดินดุยเข้าไปแล้วถลกแขนเสื้อ

อย่างนั้นใช่หรือเปล่า
เขาจึงมีความมุ่งมั่นตั้งใจกันว่า
แล้วก็มีคำถามตามมามากมายเลยครับว่า
เดินเข้าไปฉีดได้ง่ายแบบนั้นเลยเหรอ

ไม่ให้เกิดความชุลมุนวุ่นวาย
ในแต่ละจุดแต่ละที่

เว็บต่างผ่านแอปต่างไว้
เขาก็ลงทะเบียนไว้ล่วงหน้า
นึกเท่าไหร่ก็หาคำตอบไม่ได้ว่า

จะโวยวายและชุนละมุน

กลางวงประชุมคอลโลมอ
ลองดูรายละเอียดที่นายก

เพราะหากประชาชนแห่กันไป

มันจะเกิดการชุนละมุนขึ้น

แต่ว่าในกอทมเนี่ยคนมันเยอะ

ซึ่งจะมีการกำหนดให้ชัดเจน

ตอนนี้ให้ยึดแอปพลิเคชัน

จึงขอให้หน่วยงานไปปรับปรุง
แก้ปัญหาแอปหมอพร้อม

จึงอยากให้หยุดพูดเรื่อง

นักข่าวก็พยายามประถามไปถาม

จากคุณอนุทินชาญวีรกูล
ท่านรองนายกรัฐมนตรีสาธารณสุข

ก็เลยได้ทีส่งเสียงว่า
คุณอนุทินถูกดิสเครดิต

ต้องระดมฉีดปูพรมให้ได้

เพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่

ประชาชนพร้อมเดินหน้า

ห่วงอย่างเดียวเรื่องการบริหารจัดการ

เรื่องใหญ่และเป็นเรื่องใหม่

ที่ใช้ต้องฉีดคนมากขนาดนี้
ถ้าวางระบบไม่ชัดเจน
จัดระเบียบไม่เป็นทิศทางเดียวกัน
ปัญหาจะตามมาอีกมากมายแน่นอน

นี่คืองานใหญ่ที่เกี่ยวพันธุ์เชื่อมโยง

ไม่มีใครขึ้นอยู่กับใคร
แต่ว่าหลักที่ต้องแบ่งให้ชัด
กระทรวงสาธารณสุขโดยกรมควบคุมโรคเนี่ย
เขาเป็นฝ่ายจัดหาวัคซีนให้

โดยโรงพยาบาลในสังกัดร้อยกว่าแห่ง

เขาตั้งเป้าไว้ว่าฉีดให้ได้วันละหกหมื่นนี่ผู้ว่า
อัศวินว่านะ แต่ว่าถึงจะฉีดได้วันละหกหมื่น แต่ถ้า
เอาที่นายกตั้งเป้าไว้ นายกตั้งเป้าไว้เดือนละสองล้าน
ผมลองเอาตัวเลขมาหารกันแล้วเนี่ยถ้าให้ได้
เดือนละสองล้านห้าวันหนึ่งต้องฉีดให้ได้แปดหมื่นสาม
พันคนไม่ใช่หกหมื่นนะท่านผู้ว่าไม่ใช่หกหมื่นหก
หมื่นเนี่ยไม่เป็นไปตามเป้าแปด แปดหมื่นสามพันคนงาน
ใหญ่ครับกอทมพร้อมหรือยังล่ะครับ แต่เอาล่ะมันมีตัว
ช่วยวิธีการที่จะแบ่งเบาภาระของกอทมเนี่ยมีหลายช่อง
ทาง ช่องทางหนึ่ง คือการให้ภาคเอกชนเขารวมกันเป็น
กลุ่ม แล้วไปจัดฉีดกันเองโดยกระทรวงสาธารณสุขเป็น
ฝ่ายสนับสนุนการฉีดวัคซีนให้ จัดฉีดกันเองหมาย
ถึงว่าเอกชนไปติดต่อกับโรงพยาบาลให้ส่งพยาบาล
เจ้าหน้าที่มาฉีดให้ โดยภาคเอกชนรับภาระค่าใช้จ่าย
เอง ภาคเอกชนรวมยอดแต่ละแห่งได้เท่าไหร่ ก็แจ้งไปที่
กรมควบคุมโรค กรมควบคุมโรคก็จัดวัคซีนให้มาตาม
จำนวนนั้น สถานที่ฉีดอาจจะเป็นสถานที่ที่ภาคเอกชน
จัดเตรียมกันไว้เอง โดยหลักการนี้มันจะเป็นไปได้
มาก เมื่อวานนี้ผมกับคณะกรรมการนายกสมาคมทีวีดิ
ชิตอนที่เป็นตัวแทน ก็ไปพบคุณหมอโอภาส การกวิน
พงศ์ อธิบดีกรมควบคุมโรค ก็ได้ข้อตกลงว่า สถานี
โทรทัศน์แต่ละช่องจะช่วยแบ่งเบาภาระในการฉีดให้
คือจะให้ช่องแต่ละช่องเนี่ยติดต่อกับโรงพยาบาลให้ส่ง
พยาบาลให้เจ้าหน้าที่มาดำเนินการฉีดให้ ในสถานที่
ที่ตกลงกันและสถานที่ที่สะดวก โดยแต่ละสถานีจะเป็น
ผู้จ่ายค่าฉีดค่าดำเนินการเอง ยกตัวอย่างว่าสมมุติ
ไทยรัฐทีวีมีคนทำงานอยู่ห้าร้อยคนสมมุตินะก็ขอ
เบิกวัคซีนมาห้าร้อยโดส ถ้าสิบห้าช่องของทีวี
ดิจิตอล ดำเนินการแบบเดียวกันนี้ก็จะกระจายการฉีด
วัคซีนเชิงลุกออกไปได้มาก ซึ่งแน่นอนว่า ต้องใช้เวลา
ในการประสานกับโรงพยาบาลเอกชนที่จะส่งเจ้าหน้าที่
มาฉีดให้ช้าหรือเร็วอยู่ตรงนี้แหละครับเพราะว่าสภาวะ
ที่เป็นอยู่ บุคลากรทางการแพทย์ทั้งวงการขณะนี้ มี
งานเต็มมือกันอยู่ทั้งสิ้น มีงานเต็มมือกันอยู่ทั้ง
สิ้น นอกจากกลุ่มของทีวีดิจิตอลแล้วเนี่ย ภาคส่วนอื่นอื่น
ในภาคแรงงาน คุณสุพันธ์มงคลสุธี ประธานสภาอุตสาห
กรรมบอกว่ากำลังจะผลักดันการฉีดวัคซีนให้กับแรง
งานในภาคอุตสาหกรรมทั่วประเทศอยู่เหมือนกัน เช่น จะเริ่ม
ต้นจากแรงงานในนิคมอุตสาหกรรมต่าง เช่นว่าจะเริ่มที่
โดยผู้ว่าสมุทรสาครกำลังประสานขอรับวัคซีนอยู่เหมือนกัน
หลังจากนั้นก็กระจายเป้าหมายไปยังนิคมอุตสาหกรรมจังหวัดอื่น
อื่นเช่น จังหวัดอยุธยา จังหวัดปทุมธานี สรุปว่า ถ้า
จะฉีดวัคซีนหมู่เป็นกลุ่มเป็นก้อน แบบนี้ได้มากๆเนี่ย จะลด
สมาคมพัฒนาคารไทยเนี่ย เขาก็มีคนที่ประสงค์จะฉีดเป็น
กลุ่มเป็นแสนนะครับ ถ้าสมมุติว่าเขารับวัคซีนไปได้หนึ่ง
แสนโดส แล้วเข้าไปหาสถานที่หาคนมาฉีดกันเองอันนี้
ลง ขอย้ำนะครับว่า ทั้งหมดทั้งปวงนี้ ความสำคัญมันอยู่
ที่ตรงแนวทางปฏิบัติและวิธีการทำงาน คำว่าหมอพร้อมเนี่ย
ก็คือรัฐบาลพร้อม กระทรวงสาธารณสุขพร้อม ผู้ว่ากทม.
ก็พร้อม ผู้ว่าแต่ละจังหวัดก็พร้อม ที่สำคัญคือ นายกต้อง
พร้อมครับ นายกเป็นหัวหน้าทีมคนสำคัญเลยล่ะครับเรื่องนี้
ฉะนั้นการกำหนดแนวทางให้แต่ละหน่วยงานแต่ละองค์กรที่
เกี่ยวข้องบูรณาการเป็นทิศทางเดียวกันให้ได้มีความชัดเจน
และสิ่งสำคัญที่นายกบอกวันก่อน ช่วยกรุณาพูดจาสื่อสาร
กับประชาชนให้รู้เรื่อง ให้เข้าใจง่ายหน่อย หาคนที่พูด
ภาษาแล้วเข้าใจง่ายชัดเจนสะดวกคนฟังแล้วร้องอ๋อไม่
ใช่ฟังไปก็มึนไปว่าตกลงจะเอายังไงแน่ เรื่องนี้เป็น
จุดอ่อนของรัฐบาลจริงครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย
สะท้อนเรื่องที่คนกำลังสนใจแบบนี้นะครับ